หลวง Econ Index นะครับก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลายคนที่จับจับตานะครับการลงทุนนะครับว่า เอ๊ะปีนี้ฝรั่งซื้อฝรั่งขายนักลงทุนสถาบัน อืม

ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ายังมองกันในเรื่องของการที่ว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ย จะยังขยายตัวดี นะครับครับ ครับ อืม
อเมริกาเองก็เรียกว่าเดินหน้าทำมาตรการหลายอย่าง สัญญาไว้นะครับหลายอย่าง ครับ

ก็เดินหน้าต่อ เขาก็มีประชุมนะ ที่ที่เขาประชุมกันเนี่ยโอ้โหที่ดาวอส ทุกปี เดินหน้าต่อ ครับ อ๋อ ทุกปีทุกปี
เขาก็จะเอารัฐมนตรีคลัง ของประเทศในกลุ่มเนี่ย
ใช่แบงค์ชาติ นะครับ แล้วก็นายกประธานาธิบดีของประเทศใหญ่ ๆ ของโลกเนี่ย ครับ

มาคุยกัน ว่าจะเอายังไง ครับ
สถานการณ์โลกตอนนี้เป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นอย่างไรแล้วก็แต่ละประเทศมีแนวคิดที่จะผลักดันเศรษฐกิจตัวเองเป็นยังไง
ใช่ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่ก็จะดูเหมือนว่าหลายคนเนี่ยมองทางดี นะครับ ครับ อืม ครับ
ก็ทำให้ผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยดูเหมือนกับว่าค่อนข้างมั่นใจว่าเออเศรษฐกิจดีแล้วเนี่ย
คนที่คุมนโยบายการเงินการคลังเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ได้มีแรงผลักดันอะไรที่จะทำให้นโยบาย เนี่ยมันเข้มงวด อืม
คือทุกคนก็มองไปในทางบวกเหมือนเหมือนกัน นะและเศรษฐกิจเองก็เติบโตฟื้นตามเศรษฐกิจโลกนะ ใช่ ใช่
แต่ลักษณะอย่างนี้พี่นิดคือตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยอเมริกาเนี่ยดูเหมือนว่าค่าเงินของ ยู เอส ดอลลาร์นะพี่นิดครับ
ปีที่แล้วเนี่ยอ่อนไปตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมฮะ ใช่ครับ
แต่ว่าปีนี้มาเนี่ยตั้งแต่มกรามาเนี่ยนะฮะอ่อนค่าเนี่ยเกือบสี่
เปอร์เซ็นต์ โอ้เร็วนะ โอ้อันนี้น่าตกใจนะ เร็วมาก
นะก็คือบอกเศรษฐกิจตัวเองเข้มแข็งค่าเงินตัวเองแข็งค่า
ใช่ แต่มาปีนี้เนี่ยที่ประชุมดาวอสเองเนี่ยครับ
ท่านรัฐมนตรีคลังของอเมริกาเองก็บอกก็เห็นชอบนะ
ดูเหมือนจะพอใจ ใช่ ดูเหมือนจะพอใจ เออค่าเงินตัวเองที่อ่อนค่าลงมาขนาดเนี้ย ใช่
แต่ก่อนนี่บอกโอ้โหต้องให้ค่าเงิน ยู เอส แข็ง ใช่
ตอนนี้อ่อนมาบอกว่าโอ้ดี ใช่ไหมส่งออกดี
เขาบอกว่าอเมริกันเนี่ย แต่ก่อนนี้รัฐบาลก็ดีคนอเมริกันเนี่ย อืม
เขาเรียกว่าจะมีความภูมิใจ ในในในความเป็นชาติแล้วก็ค่าเงินของตัวเอง

ใช่ นะครับแต่ว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยดูเหมือน จะคิดในเรื่องของตังค์ไว้ก่อนนะ ครับอืม
เออบอกโหความภูมิใจตรงนั้นเอาไว้ก่อนเอาตังค์ไว้ก่อน
เพราะว่าพอค่าเงิน ยู เอส อ่อนนี่ปรากฏว่าค้าขายดีขึ้นนะ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเวลาค่าเงินอ่อนเนี่ยนะครับ
มันทำให้เสมือนนะครับว่าสินทรัพย์ในประเทศนั้นเนี่ยมันถูกลงนะครับ
นักท่องเที่ยวก็ไปท่องเที่ยวมากขึ้นเพราะค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องจ่ายถูกลง
แล้วเขาบอกว่าก็นี่มาช่วยสนับสนุนนโยบาย American First ของท่านประธานาธิบดีนะ
เพราะว่าพอค่าเงินอ่อนปุ๊บเนี่ยบริษัทบริษัทอเมริกาที่อยู่ต่างประเทศนะ
ต้องหวนกลับมาแล้ว กลับมาลงทุนแล้วก็มีเรื่องของภาษี ที่กำลังจะ มาช่วยอุดหนุนซะด้วย ใช่อืมใช่ ใช่
อย่างนี้ก็ทำให้อเมริกาเองก็ดูเหมือนว่าโอ้โหคึกคักนะ
แล้วก็บอกว่าในเดือนที่ผ่านมาเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนสินค้าคงทนของอเมริกาเองเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องจักรเครื่องบิน ดีกว่าคาด

ว่าเวลาดูตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย นะครับถ้าการลงทุนใน เรียกว่าสินทรัพย์คงทน ครับ
มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย แสดงว่าคนเนี่ยแหมเวลาจะควักเงินก้อนใหญ่นะ เออ เอ
จะลงทุนจะซื้อของเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมองข้างหน้าเนี่ยเขามั่นใจ
มีความเชื่อมั่น เพราะว่าของ พวกนี้นี่ไม่ใช่แบบโหลงทุนทีล้านสองล้านนะอืมนะครับ
ใช่ มัน มันหลายตังค์นะแล้วมัน ก็มีภาระหนี้สินผูกพันอะ โอ้โหหลายตังค์นะเออ ครับ

เขาบอกว่าจะไปลงทุนในทองคงทองคำนี่จะดีไหม ใช่
โดยปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะลงทุนในทองคำเนี่ย ครับ
ต้องดูว่าดอลลาร์จะอ่อนหรือแข็ง
เป็นตัวปัจจัย เออหนึ่งเหมือนกัน
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าดอลลาร์เนี่ยมีทิศทางว่าจะอ่อนค่าลงเนี่ย

แต่นี้มันมีปัญหาตรงนี้สิคุณคุณคุณปิ๊ก
เวลาเราลงทุนในทองคำเวลาดอลลาร์อ่อนเนี่ย

เขาก็บอกว่าราคาทองคำถ้าดูในตลาดบ้านเราที่เป็นเงินบาทเนี่ยนะ
ที่บอกว่าบาทหนึ่งกี่อะไรเนี่ยนะ
ปัญหาก็คือว่าเวลาค่าเงินบาทมันแข็งมากๆเนี่ย
มาลงทุนและค่าทองคำเนี่ยในบ้านเรามันไม่ขึ้น
คุณปิ๊กมีวิธีไหมลงทุนอย่างไร
ก็ต้องอย่างนี้สิก็ต้องพยายามว่าเราจะเอาค่าเงินตัดความเสี่ยงและค่าเงินไป
ก็ต้องซื้อกองทุนทองคำที่ป้องกันความเสี่ยงเรื่องค่า
นั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะลงทุน ทองคำครับ
ลงทุนอย่างไรให้ได้กำไรในช่วงดอลลาร์แข็ง